ตามเรื่องนี้กันให้ค่ะกรณีที่มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ
มาร้องเรียนทางไทยรัฐทีวีบอกว่าคุณนักข่าวสื่อไทยรัฐ
คุณเป็นสื่อใหญ่เนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมตามอย่าให้คดีนี้เงียบ
เพราะกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนชายคนหนึ่งของเธอค่ะ
คือถูกนายแมนเนี่ยตั้งใจที่จะขับรถพุ่งชน
แล้วลงมากระทืบซ้ำทำให้เพื่อนผู้ชายของเธอคนนี้
ชื่อว่าทวีศักดิ์สันทัศน์เสียชีวิตในที่สุด
แต่ตำรวจในท้องที่เนี่ยแจ้งข้อหาคือขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคำถามคือไอ้ข้อหาเนี้ย
มันใช่หรือไม่มันเบาไปไหม
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมของคนก่อเหตุเนี่ย
นี่มันคือพยายามฆ่านี่มันคือฆ่าโดยเจตนา
แล้วไอ้ลักษณะการกระทำแบบนี้ทำไมแจ้งข้อหาเดียว
กระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายหลายบทใช่หรือไม่
คุณควรจะโดนหนักกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
วันนี้เป็นวันกำหนดที่จะมี
พิธีชาปนกิจศพของผู้ตายก็ตามนะคะ
คนที่ร้องเรียนมาที่สื่อไทยรัฐก็คือคุณ
วันธนีชินนอกอายุสามสิบสามปีนะคะ
ร้องเรียนมาบอกว่าเพื่อนชายของเธอที่ชื่อว่า
ทวีศักดิ์สันทัศน์อายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย มาช่วยเธอแต่กลับต้องเสียชีวิต
ถามว่าช่วยยังไงก็คือนายแมนคนก่อเหตุเนี่ย
ลักษณะคือมาตามต่อแยเธอตามตื้อเธอ
นายแมนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมตามต่อแยเธอแล้วเธอรำคาญ
เธอก็เลยบล็อกเฟซบุ๊คของนายแมนคนนี้พอบล็อกเสร็จปุ๊บ
นายแมนค่ะพยายามที่จะสะกดรอยตามเธอไปทุกคนทุกแห่ง
แล้ววันเกิดเหตุนายแมนก็เอาอีกแล้ว
เธอรู้ตัวว่านายแมนจะสะกดรอยตามเนี่ยค่ะก็เลยให้เพื่อนผู้ชาย
ผู้ตายเนี่ยที่ชื่อว่าคุณทวีศักดิ์เนี่ยมาหน่อยได้ไหม
เจอกันที่ปั๊มน้ำมันแล้วขับรถขี่มอเตอร์ไซค์
นำทางไปที่บ้านของเธอที่อำเภอโชคชัยที่นครราชศรีมา
ปรากฏว่านั่นนะคะคันของนายแมนขับตามหลังมาแล้วปาดขึ้นมา
ตีคู่เธอมาแล้วตะโกนบอกให้ปลดล็อกเฟซบุ๊กเดี๋ยวนี้
ที่บล็อกอยู่นะ ที่บล็อกอยู่อะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่จอดนะคะนี่นายแมนขับปาดหน้าแล้วไปจอดค่ะ
และปรากฏว่านายแมนคนนี้ผู้ก่อเหตุไปมีเรื่องกับผู้ตาย
ผู้ตายก็พยายามคือลักษณะจะไปช่วยฝ่ายหญิง
ปรากฏว่าในแมนเนี่ยโกรธไปขับรถพุ่งชนผู้ตาย
จนกระทั่งผู้ตายเนี่ยจังหวะวิ่งกลับมาที่รถนะคะ
ผู้ตายเนี่ยล้มลงหลังจากนั้นนายแมนก็มากระทืบผู้ตายซ้ำอีกนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศนะครับ
สำหรับงานศพของคุณทวีศักดิ์ที่วัดโคกสูงเมื่อวานนี้
ครอบครัวเดิมทีเดียวจะจัดพิธีชาปนกิจศพนะคะ
เนื่องจากว่าคุณทวีศักดิ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ปภป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลโคกสูงด้วยนะคะ
ในงานเมื่อวานนี้เพื่อนได้รวมร้องเพลงมาร์ชอสม.
เพื่อเป็นการแสดงความเคารพรักให้กับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย
สรุปแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการเผาศพของคุณทวีศักดิ์นะคะ
คือในงานชะพนักกิจศพเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปก็จะทราบนะคะ
หลังทำพิธีทอดผ้าบังสกุลเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะต้องเคลื่อนย้ายศพเข้าสู่เตาเผาถูกไหมคะ
แต่ว่าตัวแทนครอบครัวก็คือคุณซายประกายสันทัศน์

ก็ประกาศขอบคุณแขกที่มาร่วมงานทั้งน้ำตานะคะแล้วก็ประกาศย้ำเลย
ณตอนนี้แหละค่ะพูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ครอบครัวจะยังไม่เผาศพคุณทวีศักดิ์
ส่วนคุณผู้หญิงที่ใส่แว่นเนี่ยเป็นภรรยาของคุณทวีศักดิ
เขาเลิกกันไปแล้วนะคะแต่ยังอยู่ด้วยกันช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะ
คุณกนกลักษณ์ป้องนินอดีตภรรยาของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าครอบครัวได้คุยกันแล้วว่าจะไม่ทำพิธีชาปนกิจนะคะ
จะรอจนกว่าคู่กรณีจะได้รับโทษและถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะตอนนี้คู่กรณีถูกแจ้งเพียงข้อหาคือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก็เท่านั้นนะคะ
ให้พี่ตูนสบายใจได้ ถึงร่างพี่ไม่ได้เผา
แต่ดวงวิญญาณพี่ต้องไปสู่สุขติเพราะว่าเราญาติพี่น้องทุกคน
จะหาความยุติธรรมให้พี่ ส่วนแม่ของคนก่อเหตุ
แม่ของนายแมนค่ะคุณผู้ชมก็เมื่อวานนี้ท่านได้เดินทางมา
แสดงความเสียใจในพิธีชาปนกิจศพด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่นายแมนไม่มาร่วมงานเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าลูกชายจะต้องรับกรรมด้วยการถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะคะจากนั้นครอบครัวได้นำร่างของคุณทวีศักดิ์
ไปฝากรักษาที่โรงพยาบาลโนนไทยของโคราชค่ะ
ในส่วนของคดีล่าสุดครอบครัวได้เดินทางไปพบกับ
ผู้กำกับสพโพกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนก็คือตัวร้อยเวร
และในวันนี้จะเดินทางเข้าพบกับพลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเพื่อขอความเป็นธรรม

เรื่องของการดำเนินคดีความด้วยค่ะ